ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยอุกอาจจริงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งคืนที่ผ่านมา
สารวัตรกำนันที่ตำบลโคกศักดิ์พัทธลุงเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตกลางร้านข้าวต้ม
มือยิงเนี่ยยิงเข้าไปแปดนัดด้วยกันนะฮะ
บอกว่าแค้นมานานนะ

คือญาติญาติทราบข่าวมาถึงที่เกิดเหตุนี้ร้องไห้กันละงมเลยฮะ
คือโอ้โหทำใจไม่ได้หรอกค่ะนี่ร้องแทบขาดใจเลยอะ

ท่านผู้ชมครับตีหนึ่งคืนที่ผ่านมาครับ
นี่เป็นร้านข้าวต้มอยู่ในตลาดโต้รุ่งพงทรัพย์บางแก้วนะครับ

อยู่ที่ตำบลโคกศักดิ์อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทธลุง
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยชื่อนายวินัยพินวงนะฮะ
ชื่อเล่นชื่อจุกอายุสี่สิบปี
เขามีตำแหน่งเป็นสารวัตรกำนันตะบนโคกศักดิ์นะฮะ
มีบาดแผลถูกยิงนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ปืนเก้ามอมอนะครับกระสุนที่เข้าไปเนี่ย
เข้าคอหนึ่งนัดแก้มซ้ายอีกนัดหนึ่ง
กกหูอีกนัดนึงแล้วมีหน้าท้องทะลุหลังอีกสี่รู
นี่เจ็ดนัด เจ็ดนัด

ประตูร้านค้าเนี่ยยังเต็มไปด้วยรอยของกระสุนปืนนะฮะ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมเนี่ยตกกระจัดกระจายเนี่ย
ตกอยู่แปดปลอก อ่า นี่ครับ

ร้องไห้กันละงมบังคมนี่เป็นลมไปเลยนะครับ

อายุสามสิบสี่ปี

จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ทำให้ทราบว่าเมื่อวานนี้สักประมาณทุ่มครึ่ง
ทางผู้ตายก็คือสารวัตรกำนันจุก
มากับพักพวกประมาณสิบกว่าคนสิบแปดคนได้
มานั่งกินข้าวต้มที่ร้านข้าวต้มในตลาดโต้รุ่งพงทรัพย์บางแก้ว
จากนั้นสามทุ่มนะนายอภินันมือปืนมากับพวกเหมือนกัน
มาเก้าคนมากินข้าวต้มร้านเดียวกันเลย
ทุ่มครึ่ง ผู้ตายเขาก็ไปนั่งร่วมโต๊ะ
กับผู้ก่อเหตุเหมือนกับไปนั่งคุยนั่งเคลียร์กัน
เกี่ยวกับเรื่องที่เคยมีปัญหากันเพราะตัวของนายวินัยผู้ตายเนี่ย
เขาเคยทำร้ายร่างกายพ่อของนายอภินันผู้ก่อเหตุ
แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่สองปีก่อน
จนกระทั่งเที่ยงคืนครึ่งฮะไม่รู้เคลียร์กันไป
เคลียร์กันมายังไงนะครับนายอภินันชักปืนขึ้นมา
ยิงใส่นายวินัยฮะ ยิงไปโอ้โหเจ็ดแปดนัดแล้วก็หลบหนีไป
คนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าตัวของสารวัตรกำนันเนี่ย
ก็คือสารวัตรกำนันจุกเนี่ยที่เขามานั่งกินข้าวต้ม
แล้วก็ดื่มเหล้าอะไรกันด้วยเนี่ยจนแบบช่วงก่อนจะเกิดเหตุ
เช็คบินจะออกจากร้านอยู่แล้ว กะว่าจะไปต่อกันอีกที่นึง
เขาก็เลยแวะไปหาโต๊ะของนายอภินันคนก่อเหตุ ค่ะ
แล้วก็ยิงใส่กันแบบระยะเผาขน จนนายวินัยเนี่ยล้มกองอยู่กับพื้น
ซึ่งตอนที่ถูกยิงก่อนเนี่ยยิงใส่ระยะเผาขนเนี่ยยิงไปห้านัดนะฮะ
ล้มลงไปกับพื้นแล้วเนี่ยนายอภินันเนี่ยตามไปยิงซ้ำต่ออีกสามนัด
แต่กระสุนเนี่ยมันเข้าเจ็ดแต่ยิงไปแปดท่ามกลางความตื่นตกใจของคนในร้านนะ
จากนั้นนายอภินันก็ออกจากร้านไปแล้วก็ไปขี่จักรยานยนต์ที่จอดอยู่ข้างร้าน

ผมไปนั่งข้างคนตายครับเออเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ตรงนั้น
หันกลับมาได้ยินเสียงประมาณห้านัด
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายฮะนายอภินันสุวรรณเลื่อน วัยสามสิบสี่ปี
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ เอาปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุมาด้วย
นี่ฮะปืนหนึ่งกระบอกแมกกาซีนหนึ่งอันกระสุนอีกห้านัด
พร้อมกับปลอกอาวุธปืนอีกหนึ่งซองนะฮะมามอบตัวที่
ศูนย์ปฏิบัติการปราบรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างนะอยู่ในพื้นที่
ของสพเมืองจังหวัดพัทธลุงนายอภินันนะครับเสื้อสีแดง
นี่นะฮะ ใส่หมวกอยู่นี่นะครับนายอภินันบอกว่าตัวเขามีอาชีพ
ขายเครื่องครัวในตลาดที่เกิดเหตุนั่นแหละเขาอ้างว่าเขาถูกผู้ตาย
จะไปยิงเขาเนี่ยเขากับเพื่อนเนี่ยไปนั่งกินข้าวต้มในร้านช่วง
มาพูดใส่เขาก่อนประมาณว่า คนนี้กูเคยต่อยหน้าพ่อเขามาก่อนแล้ว
ประมาณอย่างนี้จากนั้นเขาก็กลับมานั่งอยู่ที่โต๊ะด้วยความโมโห
แล้วก็จะกลับบ้านอยู่แล้วล่ะแต่อยู่ดีเนี่ยผู้ตายเดินมาหาที่โต๊ะมา
เหมือนกับมามากอดมารัดอยู่ที่คอเขาแล้วมาตบหน้าเขาครั้งหนึ่งด้วย
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะเขาก็เลยไปยืมปืนเพื่อนมายิงใส่
ยืมปืนเพื่อนนะ มายิงใส่หลังก่อเหตุรู้สึกผิด ค่ะ
แล้วก็เสียใจกับการกระทำของตัวเองก็เลยแจ้งกับญาติญาติให้พามามอบตัว
ไม่ใช่มานั่งกับผมนะนั่งกับน้องที่นั่งกับผม
ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เพื่อนผู้ตายบอกนะ
เพื่อนผู้ตายบอกว่าเขาก็ไปคุยด้วยดีเห็นเดินไปคุยด้วย
กะจะไปเคลียร์เรื่องราวที่เคยมีปัญหากับพ่อของมือปืนเนี่ยเมื่อสองปีก่อน
แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าเขามาด่าเรื่องเคยทำอะไรพ่อผม
แล้วก็มาถึงก็มากอดคอลัดคอแล้วมาตบหน้าผมก็เลยโมโหไปเอาปืนเพื่อนมายิง
วันนี้นะคะคุณวิมลวันธรรมพักดีทีมข่าวของเราเนี่ยก็ไปที่วัดโคกพญาราม
ซึ่งก็เป็นที่ทำพิธีของสารวัตรกำนันจุกนะคะ
ซึ่งหกโมงครึ่งค่ะร่างก็มาถึงที่วัด
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแหละค่ะเพราะว่าภรรยาของสารวัตรจุกคุณทัศนีค่ะ ครับ
ซุดลงกับพื้นเลยนะแล้วร้องไห้ตลอดเวลาจับมือสามีไว้
เธอพูดว่าไงรู้ไหมคะจุกแค่หลับไปจุกแค่หลับไปแบบนี้ค่ะ
แล้วเธอก็เอาแต่นั่งมองร่างสามีนั่งมองรูปหน้าศพสามี
ขณะที่ลูกชายแล้วก็ลูกสาวทั้งสองคนเนี่ยต้องคอยประคองแม่ตลอดเวลา
เพราะเนี่ยค่ะเนี่ยแม่จับมือสามีแล้วบอกว่าเขาแค่หลับไป

เรื่องต้นเนี่ยก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมห้าวันนะคะ
แล้วชาปนกิจในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ
ได้คุยกับลูกชายของสารวัตรจุกนะคะนายธีรวุฒิพินวงศ์อายุยี่สิบปี
เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อไม่เชื่อตามที่ผู้ก่อเหตุกล่าวอ้างเลย
บอกว่าที่พ่อถูกรัวยิงแปดนัดเนี่ยต้องเป็นการตั้งใจมาก่อเหตุ
ตั้งแต่สมัยก่อนที่ทะเลาะกันกับพ่อมือปืน

แล้วพ่อก็ขอโทษไปแล้วด้วย

เพราะตั้งใจเอาปืนมา
ตั้งใจเอาปืนมาด้วยทั้งที่ไปกินข้าว

เขาเป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวมากเหลือกันอยู่สามคนแม่ลูกน้องสาวตัวเขาแล้วก็แม่ใครจะดูแลจะอยู่
ยังไงเขาบอกผมขอความเป็นธรรมด้วย ผมว่าถ้าเขาอ้างอะ ก็อ้างได้หมดแหละเพราะพ่อผมคุยไม่ได้แล้วตอนนี้ พ่อผมพูดไม่ได้แล้ว ใช่ไหม แล้วถ้ามีกี่เรื่องอะเรื่องอดีตนั่นแหละผมว่า อืม อืม อืม อืมก็เหมือนกับมองว่ามันมันมองไม่เห็นอย่างอื่นเขาเขาก็เลยอ้างสิ่งนี้ได้ ใช่ครับ

เพราะว่าเรื่องที่เขาอ้างว่าพ่อผมเนี่ย
เที่ยวไปรังแก่เขาอยู่ที่กอดคอเลย

ผมอยู่กับแม่น้องสามคน

แล้วก็ผมกลัว

อยากจะคัดค้านการประกัน

ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะว่า

ตอนเช็คบินด้วยความที่สารวัตกำนันจุกอะ

กว้างขวางอะเนาะก็เดินไปลาโต๊ะนั้นตรงนี้ว่าเออกลับแล้วนะกลับแล้วนะ
จนไปถึงโต๊ะของนายจ๊อปหรือนายอภินันมือปืนโต๊ะนั้นนั่งเจ็ดคน
เขาบอกเขาเห็นเลยว่าช่วงที่สารวัตรกำนันจุกกำลังจะลุกออกจากโต๊ะ
เสียงปืนก็ลั่นขึ้นมาเลยพอหันไปดูก็เห็นสารวัตรกำนันจุกลงไปกองกับพื้นแล้ว
เขาเองก็มั่นใจว่าตั้งใจวางแผนมายิงแน่
ถามว่าตกลงที่บอกว่าแค้นเคืองกันมาจากที่ทะเลาะกับพ่อนั่น
ถามจริงจริงทะเลาะเรื่องอะไรกันเหรอ อ่า
ทะเลาะเรื่องแข่งวอเล็กบอลค่ะ แข่งวอเล็กบอลเหรอ
สามปีก่อนเล่นกีฬาวอเล็กบอลกันแล้วมีปากเสียงว่าลูกอะมันตกในเส้นหรือนอกเส้น
อืมตกในเส้นมันได้แต้มตกนอกเส้นมันไม่ได้แต้มมันเสียแต้มถูกไหมคะ
วอเล็กบอลเนี่ยก็เลยเถียงกันเรื่องนั้นแล้วพอพ่อของนายอภินันเดินมาต่อว่าสารวัตรกำนันจุกอะ
สารวัตรกำนันจุกก็เลยต่อยไปทีนึงนั่นน่ะคือความบาดหมางที่เกิดขึ้นแต่สุดท้ายก็มีการขอขมาจนจบเรื่องกันไปแล้ว
แกเดินไปนั่งโต๊ะ อ่าที่เขายิงอะ คนร้ายอยู่นั่นแหละค่ะ
ผมก็เช็คบินเสร็จผมก็ได้เดินไปหาแกผมว่าผมเช็คบินเสร็จแล้วนะไป อืม
เราลุกกันก็เดินไปจูงมา ก็แกเออเออทีนี้เด็กในโต๊ะนั้นก็รู้จักกับผมสามคนนั่นแหละ อืม
ยกมือไหว้ผม พอผมเดินเดินหันหลังไปได้สามเก้าก็ สารวัตรจุกก็เดินตามผมไม่รู้
แกเดินไปทางนู้นแต่ผมก็คิดว่าเดินตามมานี่แหละผมเดินสามเก้าได้ยินเสียงปืนแล้ว อืมเหมือนเหมือนตอน
ถ้าไม่ไม่ทิ้งกันสักสิบวิไม่ทิ้งกัน จะล็อกคออย่างนั้น
ทีนี้ทราบไหมคะว่าภาพหน้าศพที่เป็นชุดสีขาวแล้วก็มีกรอบรูปเนี่ย
จริงภาพนี้เนี่ยสารวัตรกำนันจุกแกสั่งทำไว้เองนะคะ
นี่เหรอฮะ เป็นชุดข้าราชการ ใช่ภาพนี้ ใช่
สารวัตรกำนันจุกสั่งทำไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ
มัดจำไว้สามร้อยบาทไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่อยู่สั่งทำอะ
ครับแล้วปรากฏมันมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทางร้านอะ
โทรมาบอกมารับรูปได้เลยนะ
เพราะว่าสารวัตรกำนันจุกสั่งรูปเอาไว้เรียบร้อยแล้ว

ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสั่งเอาไว้ทำอะไร
คือชาวบ้านก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นลางหรือเปล่า
สั่งทำรูปชุดขาวชุดข้าราชการใส่กรอบเอาไว้